จึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอลงไหล

จะบอกว่าหลายคนเข้าวงการนี้มาแล้วนะจ๊ะ
ล่าสุดน้องอาร์มชุติมาฉันเห็นอยู่ไหวๆแวบๆใน ติ๊กต็อก เออไปหาอาจารย์ให้ลงหน้าหน้าทองนิดนึงก็แล้วกัน ล่าสุดเดินทาง ไปให้อาจารย์ท่านหนึ่งที่เคารพเนี่ย นับถือนะคะลงหน้าหน้าทอง เสริม ความปังให้สักหน่อยนี่ไงภาพ เออค่ะ แต่นางสวยขึ้นนะ

โดยสาวอาร์มเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าก็แหมพี่จ๊ะพี่จ๋าอย่างที่รู้กันแหละว่า
ซึ่งหนูเนี่ย กำลัง จะเป็น พรีเซนเตอร์ให้กับเครื่อง สำอางชนิดนึง ใช่ เขาก็บอกว่าอะ
คือเป็นเครื่องสำอางที่เกี่ยวกับมูเตลูด้วยอะไรอย่างนี้

เขาก็เลยชวนหนูเนี่ยไปลงหน้าหน้าทองเพื่อเสริมความปังจ้า

แบรนด์นี้ที่เราทำเนี่ยจะเป็นสายมูเต็มที่เลย
ทุกอย่างคือเซรั่มเนี่ยจะมีจะมีคาถาก่อนทาด้วย
แล้วก็แป้งเอยนั่นนู่นนี่หลายๆอย่าง
คือเป็นสายมูเต็มที่หนูก็เลยอะ
ไหนๆมาสายนี่แหละทำไปเลยมีอะไร
มีอะไรมูได้อีกมูให้หมดค่ะ
การลงหน้าท้องเนี่ยมันคือเหมือนเป็นการเสริม
แต่ว่าคือจริงแล้วก็มันขึ้นอยู่กับเราด้วย

ก็จะมีแต่สิ่งดีเข้ามา

ควักเซรั่มมานโมนโมเปี้ยง
พักหนึ่งเจ้านายโทรมาจะมาทำไหมงาน มัวสวดนะ

ก็เผื่อเวลาไว้สักสองชั่วโมงอะค่ะนะ

แล้วก็เดินทางเข้าสู่วงการนี้เหมือนกันก็คือ

อยากทำอีก อยากทำเยอะ
คุณผู้ชมบอกเลยสมัยนี้มันไม่แปลกหรอกนะคะ
เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยแถมนอกจากจะเสียงร้องดีแล้ว
เธอก็ต้องใช้เรื่องของรูปร่างหน้าตา
ใช่อยู่บนเวทีไม่สวยแล้วใครอยากจะมอง
เอาจริงป่ะ แล้วก็บันเทิงไทยรัฐของเรา
ได้ยินแววมาว่านะสัปดาห์หน้า

งานนี้เลยทำเอานะคะโดนเมาส์มอยว่าเธอเนี่ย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

คือถ้าทำสวยไม่ต้องไปถึงเกาหลีก็ได้

เป็นคิวที่ติดต่อมาประมาณเดือนนึงแล้วอะค่ะ

ไปทำงานคือกลับเลยไม่ได้มีเวลาว่าง

ส่วนพี่แจ๊คนี่ยังนะ ยังนะ ยังไม่ได้คิวหมอนัดไว้แล้ว ยังอะไรอะ ยังไม่ได้ทำเหรอ
เนี่ยว่าจะตอบแต่ไม่ทันแทนเพื่อนเลยนะคะเออเมาไปศัลยกรรมน่ะอีคุณผู้ชม มันชอบมากมันมักอีหลีเหมือนกับอะไรคุณผู้ชมศัลยกรรมต้องควบคู่ เอออย่าให้รู้
มาเลยกับคน อีสานปลาร้า ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ ค่ะ ของเด็ดของดี แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทยหรือ

ทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ